คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานที่เราเล่าไปแล้วก็ชวนคุณผู้ชมคุย
เกี่ยวกับเรื่องของการรับน้องโหด
กรณีที่รุ่นพี่ปีสามรับน้องทำร้ายร่างกาย

น้องปอนม้ามแตกแล้วก็ต้องตัดม้ามทิ้ง
ทางครอบครัวเขาบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ล่าสุดเนี่ยรุ่นพี่ปีสาม ทั้งสามคน ไปมอบตัวแล้ว
แล้วก็ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายจริง

อ้างว่ามันเป็นการสั่งสอนตามระบบโซตัส
เป็นระบบที่ต้องเคารพรุ่นพี่รุ่นน้อง
ต้องปฏิบัติตามกฎของรุ่นพี่
รุ่นน้องต้องเชื่อฟังรุ่นพี่อะไรแบบนี้
เขาบอกว่ามันเป็นระบบนี้มันไม่ใช่เรื่องของการรับน้อง
มันเป็นระบบที่ทำกันมานานแล้วแบบนี้

คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ
ล่าสุดเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกสาตราอ่อนรัศมี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆบอกว่า

นายเทวริสบัวสิริ นายอนันต์จันอากาศ
นายสามารถสุคลทาอยู่ปีสามไปมอบตัวที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
รับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายรุ่นน้องจริง
ทำร้ายร่างกายน้องปอหรือนายปวริศรังสิต
รุ่นน้องชั้นปีสองจริง
สาเหตุก็คือเพราะว่าน้องปอเนี่ย
ควบคุมน้องปีหนึ่งไม่อยู่เอาไม่อยู่

เป็นระบบโซตัสไม่ใช่การรับน้องตามประเพณี
ก่อเหตุนอกรั้วมหาวิทยาลัย

แล้วก็ยืนยันบอกว่าเนี่ยไม่ได้เมานะ
ไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มมืนเมาไม่ได้ดื่มสุราอะไร
ไม่ได้มียาเสพติดอะไรก่อเหตุสามคนเท่านั้นไม่ได้มีใครคนอื่นแต่ตำรวจบอกว่ามันไม่ได้จะ
แค่นี้นะคะเดี๋ยวต้องขยายผลต่อไปนะคะว่าสามคนนี้

เคยก่อเหตุอื่นมาก่อนหรือเปล่า
เพราะเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่ามันมีบางคน
ที่เคยไปทำร้ายรุ่นน้องปีหนึ่งอะไรมาก่อนเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มนะคะ
แล้วก็ต้องรอสอบปากคำน้องปอผู้เสียหายด้วยนะคะ

ก็จะนำทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้มาประกอบสำนวนคดี
เพื่อให้ครบถ้วนมากยิ่งขึ้น
แจ้งข้อหารุ่นพี่สามคนนี้ก็คือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ถึงแม้ว่าทางผู้ปกครองของน้องปอผู้เสียหาย
อยากจะให้แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าก็ตาม
นำตัวไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้นะคะ
แล้วก็ญาติของหนึ่งในสามรุ่นพี่เนี่ย
เขามายื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอประกันตัวนะคะ
สารพิจารณาคำร้องพร้อมหลักทรัพย์แล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไป
ตีราคาประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
มีเงื่อนไขก็คือให้เข้ารับคำปรึกษาศูนย์ทางจิตสังคมของศาล

ส่วนอีกสองคนนายอนันต์นายสามารถเนี่ยไม่มีผู้ปกครองคนไหนมายื่นประกัน
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เลยควบคุมตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ส่วนอาการของน้องปอผู้เสียหายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ม้ามแตกต้องตัดม้ามทิ้งเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า

แต่ยังต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ
ถ้าพอให้ปากคำได้เพิ่มเติมเดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะต้องไปขอข้อมูลเพิ่มนะคะ
คือแม่ของน้องปอเนี่ยบอกว่า
เมื่อวานนี้เนี่ยมีแม่ของคนที่ลงมือทำร้ายร่างกายลูกชายตัวเอง
คนหนึ่งเนี่ยโทรมาหาน้องสาว
ก็คือหาน้าของน้องปอน้าสาว

แต่ว่ายังไม่มีใครโทรมาหาแม่ของน้องปอนะ

เหมือนกับผู้ปกครองของคนที่ก่อเหตุเขาบอกว่า

สามคนค่ะเพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ยต้องไปดูเพิ่ม
ใช่ตำรวจเลยบอกไม่ได้เชื่อแค่นั้นไม่ได้จบแค่นั้น

มันจะต้องมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

เพราะว่ารุ่นน้องที่ถูกทำร้ายนอกเหนือจากน้องปอแล้ว

ปอเล่าให้ฟังว่าให้รุ่นน้องยืนเรียงกัน

ต่อคนต่อคนต่อคนเรียงกันแบบนี้

โดนจนต้องตัดม้ามทิ้งจนสาหัส

ให้วิทพื้นให้วิ่งทำเหมือนทหาร